คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เรามาแสดงความยินดีดีกว่านะคะ
คุณพ่อป้ายแดงคุณผู้ชมคุณตูมตามยุทธนา
เพิ่งโชว์ผลอัลเตอร์ซาวน์ภรรยาสุดสวยไป
คุณอาหลีกำลังตั้งท้องเมื่อต้นเดือนที่แล้ว
โอ้โห ชาววงการบันเทิงยินดียินดีด้วยจริงๆนะคะ
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐได้เจอตัวหนุ่มตูมตาม
ในงานบวงสวงละครเรื่องใหม่พี่แจ๊กกะลินของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เลยรีบคว้ามับมาเลย
คว้าตัวมาอัปเดตกันนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องนี้
ตูมตามเนี่ยเล่าให้ฟังค่ะว่าวินาทีที่รู้ว่าแฟนสาวตั้งท้อง

เพราะว่าอาหลีเนี่ยเดินเอาผลตรวจมาให้ดู

เนี่ยเธอสองขีด
นึกว่าแฟนติดโควิด ไป

เออนะคะก็เลยเฮลั่นกันเลยค่ะ
เพราะอยากมีน้องด้วยกันทั้งคู่นะจ๊ะ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะตูมตามแล้วก็อาหลีเนี่ย
ได้ไปจดทะเบียนสมรสกันแล้ว
แล้วก็เข้าพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันภายในครอบครัว
แล้วก็เตรียมเลิกแต่งจริงไว้เป็นปลายปีหน้าค่ะ

ตามบอกว่าอาหลีจะได้อุ้มน้องเข้าพิธีแต่ง
เป็นศักดิ์ขีพยานให้กับพ่อแม่ด้วย
ส่วนศรีภรรยาคนสวยอาหลีค่ะ
ถึงแม้ตอนนี้จะท้องแก่นะแต่ก็ยังลุยถ่ายละคร

บายโอ้โหแข็งแรงมาก
ซึ่งกำหนดคลอดก็จะเป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคมค่ะ
แต่ไม่ขอบอกนะว่าได้ลูกชายหรือว่าได้ลูกสาวค่ะ
โดยตอนนี้ตุมตามเหอะทั้งลูกทั้งเมีย
ชมอลีไม่ขาดปากอุ้ยคนอะไรเมียผมอะ
ยิ่งสวยยิ่งท้องยิ่งสวยยิ่งท้องยิ่งสวยแบบนี้เลย

ได้อุ้มน้องเข้าพิธีเลย

สักเดือนแล้วคะเนี่ยมันแป๊บ ตอนนี้ก็หกแล้วครับพี่
ใช่ครับหกย่างเจ็ดแล้ว
มีความสุขมากนะพี่มันแบบมีความสุขตรงที่ว่า
เรา ชีวิตมันมีความหมายขึ้นเยอะเลยอะ
เราจะเจ็บไม่ได้นะเราจะตายไม่ได้นะ
เราจะเป็นอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามีคน
คนอีกสองคนที่เราต้องดูแลอะไรอย่างนี้ครับ
ตูมตามบอกเลยฉันตายไม่ได้
ต้องทำงานต่อไป มีลูกและเมีย